ที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่แบบว่า
ขายเองไม่ไหวแล้วแล้วมาขายออนไลน์เพราะเจอโควิดเข้าไป
ปรากฏว่ามีคนมาหลอกซื้อครับคุณผู้ชมคุณพระราพรครับ
มาขอซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับเป็นเงินแสนสามอะ
แล้วนัดส่งกันตรงนี้นัดส่งกันตรงนี้
แล้วที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาลอตเตอรี่หนีไป
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะตำรวจรู้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องจาก เส้นทางที่เขาใช้หลบหนี
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของนางสาว
ทิพพวันแสนภูวาแม่ค้าลอตเตอรี่ครับนะฮะ
เอาลอตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับมาส่งให้คน
ร้ายริมถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากคนร้ายเนี่ยแชทมาซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับในราคาแสนกว่าบาท
พอสบโอกาสนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
แว้นหนีไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับขนาดพยายามจะดึงจะล้างไว้ก็เอาไม่อยู่
หลังเกิดเหตุนางสาวทิพวันเนี่ยไปแจ้งความที่สพบังพลีครับโดยเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยนะเป็นคนขายลอตเตอรี่อยู่บางเสาทงมานานแล้วก็เปิดแผงขายปกติแหละ
นี่ค่ะไปแล้ว อ่าไปแล้วนี่นี่สามีของเขาพยายามกระโดดถีบนะ
ไม่ทันมันไปนู่นน่ะไปออกเลนขวาปื๊ดไปเลยนะ
พอมาเจอโควิดสิบเก้าขายไม่หมดสักทีแต่ละงวดแต่ละงวดก็เลยมาขายออนไลน์
ก็มาเจอไอ้นายคนนี้แหละมาติดต่อขอซื้อสลากนะฮะ
ก็เลยนัดส่งมอบกันแล้วก็โดนชิงลอตเตอรี่ไปแบบในคลิปนะครับ
พอจอดมอไซค์เขาเช็คของอะไรเสร็จเรียบร้อย
ก็ตอนจะโอนเงินก็เหมือนยึกยักยึกยักอะไรอย่างนี้
ไม่ยอมโอนแล้วหนูก็ขอของคืน
ทีนี้เขาก็ขับมอไซค์ออกไปเลย
แฟนหนูลงมาจากรถก็มาถีบท้ายมอไซค์แต่ว่ามอไซค์เขาไม่ล้ม

เป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาวผอมหน่อยตัวเล็กหน่อย

หนูคิดว่าน่าจะประมาณสามสิบค่ะ
แต่ว่าผิวขาวเหลืองซีดหน่อย
ครับพันธบทเอกวิโรธตัดโสนะครับ
ท่านผู้กำกับการสภ.บางพลีนะฮะระบุว่าขณะนี้
สั่งให้ชุดสืบเสือลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วนะครับ
แล้วก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีด้วย
เบื้องต้นได้เบาะแสรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายนะครับ
แล้วก็รู้ทะเบียนรถคันก่อเหตุแล้วโอ้โหอย่างนี้ไม่ยากนะ
ทั้งนี้จะเรียกผู้เสียหายทั้งสองคนมาให้ปากคำเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ
เกี่ยวกับข้อมูลของลอตเตอรี่ที่ถูกขโมยไปทั้งหมด
แล้วก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วครับ

ก็เป็นช่องว่างนะคะซื้อของออนไลน์นัดกัน

คนร้ายได้ของแล้วไม่ออกไม่โอน